ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้นะฮะมีชาวบ้านไปรอใส่บาทอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
ค่ะ ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งลอยมากับน้ำ นี่ท่าน้ำวัดปรมัยยิกาวาส โอ้
ตะบนเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
แปดโมงเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ อืม
คือมันมีข้อสังเกตก็คือที่ข้อเท้าของของศพนี้
มีลักษณะสายอะรัดอยู่ด้วย อ่า รัดข้อเท้า
เหมือนสายเข็มขัดรัดอยู่นี่อย่างนี้เห็นไหมฮะ แบบนี้เลย
ยังไงหรือเปล่า บังเอิญไปเกี่ยวไหมหรือมันรัดแน่นเลยเหรอ?
มันดูเหมือนเกี่ยวไหมคะ ว่า ตำรวจเขาบอกมาแล้ว เดี๋ยวรอฟัง
อ่านี่นะฮะนี่ที่เกิดเหตุนะครับหลังได้รับแจ้ง
เจ้าหน้าที่ก็นำศพขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
คือเบื้องต้นข้อเท้าเนี่ยมีเหมือนเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
เหมือนกับมีเข็มขัดรัดอยู่นะฮะ แต่ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
ตามร่างกายนะสภาพศพเบื้องต้นนะครับ
หลังของผู้ตายเนี่ยสะพายเป้สีเขียวอยู่
ในเป้มีเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับ ช่างไฟฟ้าฮะ
นี่หลายอย่างนะฮะสายไฟปลั๊กไฟ นี่เป้ใบนี้นะครับ
กระเป๋าใบนี้นะครับ จากการตรวจสอบชื่อนะครับ
ทำให้พบว่าผู้ตายชื่อนายมนชัยตังทัศวรรษ
อายุห้าสิบสี่ปี เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนมีผู้มาพบศพนะฮะ
แล้วนี่นามสกุลเหมือนกับนามสกุลดังด้วยนะ ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ตรวจสอบให้แล้วนะครับเอาเอาตรงจุดคนที่เจอศพก่อนนะครับ
ก็คือ คุณยายเปรมจิตนะฮะอายุหกสิบเก้าปีเจอศพคนแรก
บอกเมื่อเช้ากำลังรอใส่บาทอยู่นี่ น้องชายก็ยืนกินกาแฟอยู่ที่ริมน้ำ
น้องวิ่งมาบอกนะบอกอุ้ยเจอศพคนลอยน้ำมายายก็ไปดู
เห็นศพลอยน้ำมาจริงตอนนั้นเห็นแค่มือนะฮะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนก่อนนะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวจะประสานครอบครัวผู้ตายให้มาตรวจสอบเรื่องศพกันต่อไป
ทีนี้พอเห็นนามสกุลเนี่ย หลายคนตั้งข้อสันนิษฐาน
บนโลกออนไลน์บอกเอ๊ะเป็นอะไรกับอดีตดารานักร้องดัง
คุณแมนสุภกิจหรือเปล่า คุณแมนสุภกิจตังทัศวัสดิ์นะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าคุณสุชาดาก็ลงพื้นที่ไปนะครับ อ่า
ท้องที่สพปากเกร็ดนี่ตำรวจเชิญตัวพี่ชายผู้เสียชีวิตมา
นะฮะ พี่ชายผู้เสียชีวิตก็คือคุณมนตรีนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณมนตรีเองก็ได้ชี้แจงนะคะทั้งประเด็นที่ว่าเอ๊ะ
ตกลงเป็นญาติกันกับดาราดังหรือยังไงไหมเบื้องต้นคุณมนตรีพี่ชายผู้ตายก็บอกว่า
คือเป็นญาติกันจริงเป็นญาติกับคุณแมนจริงนะคะ
แต่ว่าเป็นญาติห่างห่างทีนี้ถามประเด็นเรื่องของน้องชายอะค่ะ
เขาบอกก่อนหน้านี้ล่าสุดที่ได้คุยกับน้องก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
เป็นการพูดคุยกันตามปกติก็ไม่ได้เห็นว่าน้องชายจะมีท่าทีเครียด
หรือว่าพูดจาในลักษณะลางบอกเหตุหรือว่าสั่งเสียค่ะ ส่วนไอ้ว่าไปเกิดเหตุจนสุดท้ายมากลายเป็นศพได้ยังไงเนี่ย
พี่ชายบอกไม่รู้จริงๆแล้วก็ยังไม่ขอฟันธงด้วยว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
ทีนี้คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วน้องมีอาการป่วยอะไรไหม
เขาบอกว่าก็น้องชายก็มีโรคประจำตัวอยู่เป็นความผิดปกติทางสมองคือเหมือนสารเคมีในสมองมันไม่เท่ากันนะคะ
อันนี้พี่ชายบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อที่ถูกต้องมันเรียกว่าอะไร
ก็เดี๋ยวรอข้อมูลกับทางตำรวจก่อน
ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้คุยกับน้องชายเท่าไหร่
แต่ปกติแล้วเนี่ยน้องชายจะชอบแบกกระเป๋าในลักษณะแบบนี้
ออกไปข้างนอกเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ยังไม่คิดอะไรเลยผมดูหลักฐานอย่างเดียว
ยังไม่เราค่อยเราค่อยว่ากัน แล้วปกติแกจะแบกกระเป๋าแบบนั้นตลอดหรือว่าไง แบบนี้ใช่ไหม ก็ปกติก็จะมีเดินเอาไปเดิน ครับ เดี๋ยวเขาจะ ครั้งครั้งสุดท้าย ก็คงก็ก็คุยกันปกติครับไม่มีอะไร ไม่ไม่เลยไม่เลย ไม่ได้มีเหมือนเป็นการสั่งลา อ่ามันก็จะมีข้อสงสัยเรื่องสายเข็มขัดที่รัดข้อเท้าอยู่นะ
นายมนชัยตังทัศวรรษผู้ตาย
นะครับคุณสุชาดาไปที่บ้านพักของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่ตำบลปักเกร็ดนะฮะ ที่บ้านก็ปิดนะฮะ
มีกล่องพัสดุอะไรวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
สพปากเกร็ดก็เชิญพี่ชาย นะฮะมาที่บ้านด้วยของน้องชายนะครับ
เพื่อตรวจสอบร่องรอยต่างๆนะฮะ เพื่อจะดูว่าเออมันจะมีอะไร
มันเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตหรือเปล่า
ให้สิ้นสงสัยนะครับ รอปภหมู่บ้านเจอเป็นคนสุดท้ายนะฮะ
เจอผู้ตายเป็นคนสุดท้ายบอกว่าจำวันที่แน่ชัดไม่ได้
แต่ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นแหละนะฮะ
แต่นี่เจอศพวันนี้คือช่วงเช้านะฮะนี่คือวันพุธละ
ก็ตามการชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน
รอปภบอกเจอช่วงตีสี่ครึ่งเลยนะเช้ามืดนะ
ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ผู้ตายสวมเสื้อผ้า
แล้วก็สะพายเป้กับที่เจอศพเลยเป้ใบนั้นเลยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งปกติเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครชอบเก็บตัวอยู่ในบ้านนะฮะ
ก่อนที่จะเดินออกจากบ้านไปเนี่ย ดูเหมือนกับเดินแบบเร่งรีบ
ผิดปกติ ไม่มีใครเดินตามไปด้วยนะครับ
เห็นเดินไปคนเดียว ลองฟังรปภนะฮะ ตามที่มองก็ปกตินะแต่แกรีบลุกลี้ลุกลนผิดสังเกตอะ ทำ
แกไม่เคยออกแต่เช้ามืดขนาดนั้น แกไปอยู่นี่นานแล้วปีสองปีได้อะ แกก็ไม่ได้คบค้าสมาคมพูดคุยกับใครก็คือ เรื่องเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องมีปัญหากับใครอะตัดไปเลยเพราะว่า

ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดนะครับเราตรวจสอบไปที่สภ.ปากเกร็ดนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะฮะ
กระโดดน้ำเสียชีวิตเอง ไม่มีบาดแผลอะไรอย่างอื่นเลยนะครับ
คำถามก็คือเอ้า แล้วไอ้สายลักษณะเหมือนกับเข็มขัดที่รัดอยู่ที่ข้อเท้าอะ
นั่นสิ ตรงนั้นเนี่ยตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับ
นั่นคือสายคาดกระเป๋าสะพายนะฮะ
กระเป๋าสะพายที่อยู่ที่ติดอยู่กับแผ่นหลังของผู้ตาย
ค่ะ ที่มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเยอะๆคาดว่ามันจะหลุดลงมาแล้วมันมาคล้องอยู่ตรงข้อเท้าพอดี

อาจจะเป็นช่วงกระโดดแล้วสายมันหลุดมา
หรือช่วงที่เสียชีวิตลอยอยู่ในน้ำแล้วสายเนี่ยมันหลุดมาแล้วมันมา กองมาติดอยู่ตรงนี้ก็ได้
ยืนยันว่าไม่ใช่การถูกมัดไม่ใช่การฆาตกรรมแล้วโยนศพทิ้งน้ำอย่างแน่นอน
เดี๋ยวจะรอการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกครั้งนะครับ
เบื้องต้นก็ติดต่อทางญาติของผู้ตายก็คือพี่ชายได้แล้ว